คุณผู้ชมคะตบเพื่อชาติ
จำคำนี้ไม่ใช่นักตบวอเล็กบอลนะ

แต่ลุงทศพลจำได้ไหมคะ พี่ อ๋อ

ใช่ค่ะไปตบพี่ศรีเขาจำได้ไหมที่เป็นข่าวเป็นคราว
แล้วสุดท้ายคุณศรีสุวรรณจัญญาบอกจะฟ้องถูกไหม
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
ล่าสุดเจ้าตัวน้ำตาซึมแล้วนะ โชว์สมุดบัญชีเลยบอกไม่มีเงินหรอกนะไอ้หนึ่งล้านบาทอะไรเนี่ยที่คุณ ศรีสุวรรณเรียก ยอมติดคุกละค่ะเอาทำไมอะอ๋อครับ
ไปดูหน่อยค่ะ ผมไม่มีเงิน ดูบัญชีผมได้เลยครับ
อาจารย์ในเรื่องของความทุกข์ยาก ที่จะให้บริจาค ในการมาสู้คดีหรือยังไงฮะ ครับ ครับ เพราะว่าเขา
องค่าเสียหายมาเป็นล้าน ผมไม่มีเงิน ผมใจจริงประชาชนประชาชน อืม ยอมติดคุก ต่อยเพื่อชาติ ครับ ครับ ไม่ได้ต่อยครับตกเพื่อชาติครับ ครับ ตกเพื่อประชาชน ตกเพื่อชาติ เออ จะร้องไห้เลยค่ะพี่เบิร์ต
น้ำตาซึมเลยนะคะคุณทศพลค่ะอาจารย์เกษียณราชการอายุหก สิบเจ็ดปี ได้ เลยนะ
ก็เนี่ยเปิดใจบอกสื่อแบบนี้โชว์สมุดบัญชีให้ดูด้วย
ไปเจอพนักงานสอบสวนที่สอนอทุ่งสองห้องนะคะ

คือคุณทศพลเนี่ยไปตบคุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
ตอนที่ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของกรกตก็มีการเรียก
ไปขอให้คุณศรีสุวรรณไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องที่แกร้องเรียนเนี่ย
เกี่ยวกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของพักเพื่อไทยค่ะ
ก็น้ำตาซึมแบบนี้บอกเลยนะ
ไม่มีเงินหรอกไอ้หนึ่งล้านบาทที่คุณศรีสุวรรณเรียก

แล้วยังบอกด้วยว่าวันนี้ก็เดินทางแหละ

ไม่มีใครจ้างหรือไม่ได้มีการเตรียมการกันมาก่อน
วันเกิดเหตุยังยืนยันว่าไปทำธุระพอดี
เห็นว่ามีนักข่าวค่ะกำลังทำข่าวใครบางคนอยู่
พอเดินเข้าไปดูเห็นเป็นนายศรีสุวรรณ
กำลังให้สัมภาษณ์เรื่องนโยบายแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทย

นี่มันคือการขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชน
และเป็นการร้องก่อนการเลือกตั้งไม่กี่วัน

ก็เลยเดินเอามือเข้าไปตบที่หน้าหนึ่งครั้ง

ก็ถ้าเกิดว่าคุณศรีสุวรรณจะเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินดังกล่าวก็
ยอมติดคุกเพราะไม่มีเงินจริงๆค่ะ ผมต้องเข้าคุก แต่ผมไม่เคยมีประวัติเสีย พิมพ์ในมือผมแล้วผมเป็นผู้ต้องหา มันไม่ได้ความยุติธรรมต่อประชาชน เราอยากจะขอร้อง คุณศรีสุวรรณอะไรยังไงไหมครับ
จะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะขอร้องเขาอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าผมเป็นตัวแทนประชาชน

ไอ้คนที่ก็ทำมาร้องทุกข์

ไม่ได้ทำต่อสังคม
ต่อประชาชนและต่อประเทศชาติ
นะครับ ไม่ได้รับความยุติธรรมต่อประชาชนนะครับ

พนักงานสอบสวนยังไงก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ

ก็โดนไปสองข้อหาค่ะคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

นำตัวส่งฟ้องศาลแขวงดอนเมืองค่ะ